แฮชแท็กวันนี้ลิศไปไหน ลิศก็คือน้องลิซ่านะคะกลับไทยในรอบสามปีก็วันนี้เป็นวันที่สองแล้วใช่ไหมคะ คือเอาจริงนะบลิงเมืองไทยเนี่ยมีเยอะมากแต่ละคนก็อยากให้ลิซ่าเนี่ยไปจุดที่ตัวเองเนี่ยอยู่ อยู่ใกล้ๆรู้ไหมคะเกิดแฮชแท็กลิศไปไหนแล้วเกิดเเออ ครับ อยู่ใกล้ กิดอะไรขึ้นด้วย มโนขึ้นตัดต่อภาพน้อง ฮะ
มือลั่นมาก มือสั่นมากแฮชแท็กวันนี้น้องฤทธิ์ไปไหนดูออกไหมคะ จริงเปล่าอะ
แต่สังเกตดีเนี่ยในมือเนี่ยในมือของน้องเนี่ยเห็นไหม
น้องจะถือพาสปอร์ตไปทำไมอะ เออนั่นสิแล้วคุณลิซ่าเขาก็
ก็น่าจะมีคนส่งสินค้าไปให้ใส่อยู่แล้วไหม ต้องมาซื้อเองเหรอฮะ
ใช่น่าจะเป็นรูปตอนที่อยู่ที่สนามบินนะคะเอามาตัดต่อใส่
ช็อปซีลีนที่ไอคอนสยามแบบนี้นะคะ เ พราะในมือนิงถือพาสปอร์ตครับ
อยู่เลยอะนะคะอ่ามีอีกลิซ่าไปที่นี่ด้วย อันนี้ไปจริงไหมเนี่ย
พี่ปุ้ย ไปร้านน้ำเต้าหู้เจ๊วัน เจอน้องกำลังสั่งน้ำ โอ้ยดังนะ
เจ๊วันพอดีเลยนี่ก็ตัดต่อเหมือนกันนี่ก็ตัด
เหมือนกันก็รูปวันที่ลงจากสนามบินเลยอะเสื้อสีเหลือง
เสื้อคุมมันก็ของซีลีนเหมือนกัน แล้วแล้วน้องลิซ่าทำท่า
นี้ด้วยป่ะมีป่ะในนั้น มีเหรอ อ่า มีมีตอนที่รอกระเป๋าอยู่ไง ตอน
ที่รอโหลดกระเป๋าอยู่ที่สนามบินก็ยืนท่าแบบนี้
เลยแล้วเนี่ยค่ะคนเต็มเลยนะคะเออร้านน้ำเต้าหู้เจ๊วัน
เอากับเขาสินะคะบางคนเนี่ยตอนก็พอมาดูเนี่ย
รูปนี้ในทวิตเตอร์ซึ่งเป็นภาพนิ่งใช่ไหมเฮ้ย ฉันก็ไป
ร้านน้ำเต้าหู้เจวันเหมือนกันแล้วทำไมฉันไม่เจอ
คนละเวลาหรือเปล่า ไม่คนละเวลาค่ะรูปตัดต่อนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะต่างจังหวัดก็มีต่างจังหวัดก็มี
มีไปเครปป้าเฉื่อยด้วยมีใครไปเครปป้าเฉื่อยด้วยนะคะ
เออนะคะแล้วมีน้องลิซ่าเดินจูงหมาอยู่ที่ประตู
ท่าแพที่เชียงใหม่ เออไปโผล่เชียงใหม่แล้วนะคะ ไปโผล่เชียงใหม่แล้ว
จินตนาการลำเลิศมากเลยชาวเน็ตนะคะน่ารักก็เข้าใจแหละ
อยากเจอตัวจริงนี่อะไรล่ะไปสั่งส้มตำไก่ย่างเหรอ
น้องลิซ่าไปยืนสั่งส้มตำไก่ย่างอ่านะคะ คุณผู้ชม
นี่นี่ บี ที เอส ก็มี บี ที เอส ก็มี อันนี้บน บี ที เอส เหรอ
นะคะ ไปหลายที่มากเลยน้องลิซ่าเหนื่อยไหมตัวจริงเนี่ย ไม่
เหนื่อยเพราะว่าไม่ได้ไปจริงนี่อันนี้อันนี้ของจริง
กินหมูกระทะ อันนี้ไปกินหมูกระทะนะคะร้านพลานชัย
บาร์บีคิวโชคชัยสี่คืนแรกของการเดินทางมาถึงเมืองไทย
นะคะโอ้โห กรี๊ดกันลั่นสนั่นเลยนะคะนอกจาก เอฟ ซี แฟนคลับ
น้องแล้วนะคะเจ้าของร้าน พลานชัยบาร์บีคิวโชคชัยครับ
สี่เนี่ยก็คือคุณจูนเนี่ยคุณจูนภาวินีรมยานนท์นะคะ
เจ้าของร้านก็บอกโอ้ตื่นเต้นมากตื่นเต้นสุดเลยนะคะ
เล่าบอกว่าหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยมากินหมูกระทะที่ร้านนะ
ปรากฏว่าโอ้โห มีคนโทรมาที่ร้านเยอะมากเลยสอบถามน้อง
นั่งโต๊ะไหนจะจองจะนั่งโต๊ะเดียวกับที่ลิซ่าเคยนั่งอะ
โอ้โห ก็คือโต๊ะ สี่ เจ็ด นะคะ เออคุณจูนบอกว่าต้องขอบ
คุณลิซ่ามากเลยนะคะที่แวะมากินที่ร้านหมูกระทะจนทำให้
เกิดกระแสนี่ตรงนี้แหละแล้วก็ขายดิบขายดีเลยนะคะ
ปรากฏว่าคนเนี่ยมากินเยอะมากพอมากินปุ๊บไปมุ่ง
พุ่งตรงไปที่ ซี เจ็ด เลย โต๊ะไหนโต๊ะไหนโต๊ะไหนที่
ลิซ่านั่ง นี่ไง นั่นแหละค่ะ ถ่ายกับโต๊ะเปล่าๆก็
นี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยแต่ว่าคุณจูนบอกว่าตอนนี้ทางร้านยังไม่ให้ลูกค้า จองโต๊ะดังกล่าวนะ
ก็คือโต๊ะ ซี เจ็ด อนาคตอาจจะนำรูปน้องลิซ่ามาวางไว้บนโต๊ะนั้นเลย
นี่กระแสนะพลังของน้องนี่เยอะมากเลย
พลังของน้องนี่มีอิทธิพลมากเลยนะครับ